พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไร
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกลางดึกวันเสาร์คุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนตกใจมากนะครับ
นายพรชัยหรือป๊ะพรชัยเนี่ยเป็นคนงานที่ทำงานในบ้านของแม่ยายของคุณแจ๊ดชวนชื่นนะฮะก็เป็นตลกชื่อดังนะฮะ
ถูกเพื่อนบ้านข้างเคียงซึ่งอยู่บ้านข้างกับบ้านของแม่ยายคุณแจ๊ดนี่แหละคือเศรษฐวุฒิหรือว่าเบียร์นี่แหละ
ทุบศีรษะใบหน้าจนเสียชีวิตแล้วลากศพลากร่างไปไว้ข้างรถของครอบครัวของคุณแจ๊ด
รถตู้สีดำคันนี้รถฮุนไดนะฮะแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็สิ่งที่เขาใช้ก่อเหตุเนี่ยมันมีทั้งปืนบีบีกันดัดแปลงที่ใช้กระสุนจริงได้มีกระถางต้นไม้มีท่อนไม้นะที่เอาไปทุบศีรษะใบหน้าของพรชัยจนเสียชีวิตตีซ้ำๆอยู่แบบนั้นเพราะว่าเรามีพยานเห็นเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านในบ้านแม่ยายก็ดีหรือว่าเป็นคน

คือใบหน้าของเศรษฐวุฒิก็คือคนที่ก่อเหตุที่เอากระถางต้นไม้ไปทุบศีรษะพรชัยจนเสียชีวิตแล้วสารเนี่ยนะฮะสารมีบุรีก็ออกหมายจับเศรษฐวุฒิหรือว่าเบียร์นะฮะที่ก่อเหตุก็คือในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วตอนเที่ยงคืนที่ผ่านมาครับในเบียร์หรือว่าเศรษฐวุฒิเนี่ยฮะมอบตัวแล้วครับผู้ต้องหาตามหมาย

ผมเหมือนกัน ตำรวจก็สอบปากคำสักสามชั่วโมงจนถึงตีสามครึ่งนะครับคุณผู้ชม นะฮะแล้วก็นำตัวเศรษฐวุฒินั้นเข้าห้องขังที่โรงพักเลย อืม อืม ค่ะค่ะ เออแต่ถ้าเกิดว่าดูจากพฤติกรรมพฤติการของนายเศรษฐวุฒิหรือว่านายเบียร์คนร้ายที่ไปก่อเหตุเนี่ยนะคะ จะอ้างว่าป้องกันตัวไม่น่าจะฟังขึ้น เพราะ ลักษณะชุดที่พฤติการที่คุณทำเนี่ยโอ้โหทั้งไม้กระหน่ำตี อืม โอ้ โห

ต้นไม้น่ะมันอยู่ในบ้านผม ผมก็เลยโยนออกไปไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เสียชีวิต แล้วประเด็น ที่นายเศรษฐวุฒิเขาเล่าอะคุณผู้ชมคือเขาก็เล่านะบอกว่าก่อนจะทะเลาะกันในบ้านผมเนี่ยนะ ตัวผมเนี่ยไปลองรถที่ถนนนิมิตรใหม่ แล้วช่วงจังหวะจะกลับรถเนี่ยผมก็ได้ไปเฉี่ยวชนกัอืมอื ม อืม อ่า บคู่กรณี ก็คือเพื่อนของ นาย พร ชัยซึ่งตอนหลังอะผมก็เพิ่งรู้ว่าเป็นเพื่อนของผู้ตาย อ่า ของ อ่าพรชัย
นเสร็จแล้วปั๊บผมขับรถยนต์คันนั้นนะกลับเข้ามาในบ้าน แล้วก็มาเอามอเตอร์ไซค์ขับกลับออกไปจะไปดูคู่กรณี แล้วระหว่างทางเนี่ยคือผมเห็นพรชัยเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่กับกลุ่มเพื่อนตอนนั้นผมกำลังขับรถจักรยานยนต์จะออกจากบ้าน พรชัยมาพอดีมาดักยืนรออยู่หน้าบ้านผมแล้วก็ตะโกนด่าด้วยถ้ออืม อืม ค่ะ แต่พรชัยมาพอดี ยคำที่หยาบคายมี อาการมึนเมาด้วยมาหาเรื่องผมเหตุการณ์นี้ไม่อืม

ของคุณแจ๊ดนะคะแล้วไม่หนำซ้ำเอาระเบิดขวดลักษณะที่ใส่น้ำมันมาปลาแต่ว่ามันเคราะห์ดีมากคือลูกระเบิดมันไม่ทำงานนะคะ
พฤติกรรมมันเยอะไงจะบอกเป็นการป้องกันตัวมันก็มันก็ฟังไม่ขึ้นเท่าไหร่ ถูกต้องถูกต้องนะฮะ ลักษณะคือบ้าคลั่งเลย
นี้เนี่ยตอนที่เขาสอบประคำเศรษฐวุฒิเนี่ยแม่ของเศรษฐวุฒิก็ไปด้วยนะ
แม่ก็ไปเฝ้าลูกชายแต่ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่ารอก่อน

แต่ว่าล่าสุดมีเรื่องของคุณแจ๊ใช่ไหม
พอเขาสอบปากคำเสร็จปุ๊บตอนประมาณสักตี๓
บอกว่าขอบคุณตำรวจมินบุรีทุกท่าน
และนักข่าวและชาวโซเชียลทุกคนนะครับ

ผมไม่ได้มาเพื่ออยากเป็นพระเอกหรือว่าสร้างกระแสใด
แต่ผมสงสารลูกเมียคนที่ตายไปแค่นั้น
ผมรู้จักกันกับผู้ตายในฐานะคนในพื้นที่เดียวกัน
ไม่ได้สนิทกันมากแต่ผมแค่ออกมาเพื่อความถูกต้อง
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับหน้าที่ผมจบแล้ว
ผมไม่ได้เข้าข้างคนตายแต่อย่างใด
แต่ผมฟังเรื่องราวมาทั้งหมดจากที่เห็นจากที่เห็นเหตุการณ์
คือคนตายไม่ผิด
นี่นะคะที่คุณแจ๊สโพสต์แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่า
ขอบคุณทุกคนพี่น้องคนสนิทของผมด้วยนะครับ
ผมสงสารคนตายจริงเลยต้องทำแบบนี้
ไม่ได้มาโชว์ว่าผมเป็นคนดีอะไร
เราก็ต้องฟังความสองข้างแหละแต่คนตายก็พูดไม่ได้ไง
อันนี้ก็มีฝั่งคุณแจ๊ดมาพูดแทนแล้วก็ฝั่งครอบครัวของเศรษฐวุฒินะครับ

ทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดลงมาช่วยทำคดี
ก็เดินทางไปที่โรงพักมีนบุรีพร้อมกับคุณแจ๊ดชวนชื่นแหละนะครับ
เพราะว่าคุณแจ๊ดเป็นในจ้างของผู้ตาย
จากนี้ก็มีเพื่อนของผู้ตายคือยศเฉลิม
ซึ่งยศเฉลิมเป็นคนขับรถที่ถูกเศรษฐวุฒิเฉียวชนตอนแรก
เดินทางไปด้วยเพราะว่าก็ต้องไปเล่าถึงชนวนที่มันเกิดเหตุ
แล้วก็มันทำให้ผู้ตายมาเสียชีวิตกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
นะฮะเพราะจริงแล้วเนี่ยยศเฉลิมกับเศรษฐวุฒินั้นไม่รู้จักกันมาก่อน
เพียงแค่ว่ายศเฉลิมรู้จักกันกับพรชัย
ฟังยศเฉลิมเล่าอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าตัวเขากับเพื่อนอีกคน
นะฮะเป็นสีบรอนตีคู่กันมา รถของยศเฉลิมกำลังจะกลับรถแต่จู่จู่
รถของเศรษฐวุฒิที่มาเลนกลาง กับรถตัดหน้าเลยครับ ค่ะ อ่า
นี่นี่เป็นภาพ กราฟิก จำลอง นี่ฮะ ภาพจำลองเป็น กราฟิกเนี่ยฮะแน่นอนพอเลนกลางปุ๊บไปตัดหน้าเลนขวามันก็เฉียวชน
เฉียวชนด้านซ้ายของรถของยศเฉลิมนะแล้วก็เกี่ยวกันชนไป
รถของยศเฉลิมนั้นก็ไปเกยอยู่บนฟุตบาท แล้วรถของเศรษฐวุฒินั้น ก็ขับไปเลย
ขับไปเลยครับไม่ยอมลงไปดูก็เหมือนจะเข้าข่ายว่าชนแล้วหนีหรือเปล่านะครับ
จากนั้นเศรษฐวุฒิก็กลับรถไปก่อนแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยนิมิตรใหม่สิบสี่
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ้าวพอยศเฉลิมเห็นว่าอ้าวทำไมถึงชนแล้วหนีล่ะ
แล้วนึกขึ้นได้ว่าบ้านเพื่อนเขาคือพรชัยเนี่ยอยู่ในซอยนี้เหมือนกัน
ก็โทรหาเพื่อนเฮ้ยเพื่อนโดนรถชน
จังหวะเลี้ยวรถเข้าซอยนิมิตรใหม่สิบสี่
แล้วรถคันนั้นมันเลี้ยวเข้าซอยซอยแกเนี่ยช่วยไปดูให้หน่อยรถคันนี้ชน
ส่วนตัวยศเฉลิมก็ไม่ได้เข้าไปด้วยเพราะว่าต้องยืนรอประกัน

ต่อมาพอโทรไปบอกปุ๊บนะฮะพรชัยพอรู้เรื่อง
พรชัยก็ออกมาแล้วก็ไปเจอเศรษฐวุฒิขับรถไปในบ้านพอดี
บ้านอยู่ข้างบ้านแม่ยายของคุณแจ๊ด
ข้างขวาเนี่ยบ้านของแม่ยายคุณแจ๊ดนะสีแดงที่เราทำสี
ส่วนสีส้มเนี่ยเป็นบ้านของเศรษฐวุฒินะสี่สิบเอ็ดทับสามสิบเก้าอยู่ติดกัน
แล้วทั้งคู่ก็เปิดฉากทะเลาะกันคืออ่า
พรชัยเดินเข้าไปหาเศรษฐวุฒิถึงประตูบ้าน
ก็เลยมีการทะเลาะกันบันดาลโทษะ
เอาปืนบีบีกันดัดแปลงมาจะยิงแต่มันยิงไม่ได้
ทีนี้ทำยังไงก็เลยเอากระถางต้นไม้ปลาใส่พรชัย
ศีรษะแตกล้มลงไปแล้วก็เอาไม้กระหน่ำตี
พรชัยแน่นิ่งไปแล้วก็มีคนเห็นเหตุการณ์คือ
พยานในบ้านก็คือมีป้ากับแม่เลี้ยงของลูกของคุณแจ๊ด
เห็นว่าเศรษฐวุฒิเนี่ยลากร่างของพรชัยเนี่ย
ไปไว้ที่ข้างรถคันสีดำแล้วเขาก็ตายตรงนั้น
คือที่เห็นเหตุการณ์เพราะว่าทางพี่เลี้ยง
แล้วก็คุณป้าแม่บ้านที่เป็นคนขับรถอยู่ในรถหุ่นใดคันนี้
แล้วทางด้านเศรษฐวุฒิเนี่ยพยายามที่จะให้ป้ากับให้พี่เลี้ยงลงมาลงมา
เอาของไปตีเอาระเบิดขวดไปคว่างเขาก็ไม่ลงเขากลัวไง
ไล่เลียงทำลายให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะว่า
จริงแล้วเรื่องราวมันเกิดสักประมาณตีหนึ่งค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
ทีนี้เนี่ยวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะคุณผู้ชมวันเกิดเหตุก็คือตีหนึ่งของวันเสาร์เนี่ย
คุณแจ๊ดชวนชื่นไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ภรรยาของคุณแจ๊ดก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
คุณแจ๊ดไปแสดงคอนเสิร์ตเมื่อวานนี้สักประมาณบ่ายโมง
ก็เลยเดินทางไปที่สอนอมีนบุรีท้องที่จุดเกิดเหตุ
ไปพร้อมกับทนายตั้มไปพร้อมกับนายประสานหงทอง
ไปพร้อมกับยศเฉลิมมณีคำซึ่งเป็นเพื่อนของผู้ตาย
เป็นภาพของเมื่อวานนะคะ ไปแจ้งความกับตำรวจ
แล้วก็ให้ไปให้ปากคำกับตำรวจทีนี้เนี่ยใช้เวลาสักประมาณสามสิบนาที
สำหรับการเข้าให้ปากคำกับตำรวจสนมีนบุรี
เนี่ยคุณแจงภรรยาของคุณแจ๊ดไปด้วยนะ
คุณแจ๊ดเนี่ยหลังจากนั้นออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าว
แล้วก็เล่าให้เราฟังอีกครั้งหนึ่งบอกว่า
ค่ำคืนจุดเกิดเหตุวันเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาเองไม่ได้อยู่ที่บ้าน
ติดแสดงคอนเสิร์ต คือ เขารู้เนี่ยเพราะว่าคุณแจง
ซึ่งเป็นภรรยาโทรมาบอกบอกว่าแม่คุณแจงซึ่งตอนนั้นอยู่ในบ้าน
โทรมาเล่าให้คุณแจงฟังแล้วคุณแจงเนี่ยก็มาบอกกับคุณแจ๊ด
คือลักษณะเนี่ยคุณแจ๊ดเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
รถหุ่นใดซึ่งเป็นรถของที่บ้านของแม่ยายของคุณแจ๊ดเนี่ย
ขับมาพอดีมีป้าติ๋มเป็นคนขับมีคุณเรซึ่งเป็นพี่เลี้ยง
ของลูกสาวของคุณแจ๊ดน้องอายุห้าขวบกับเก้าขวบ
คุณแจ๊ดบอกว่าเคราะห์ดีมากวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
คุณแจงภรรยาของคุณแจ๊ดให้ลูกนอนคอนโด
ไม่ได้ให้ติดรถตู้มาด้วยหุ่นใดที่เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นรถหุ่นใดที่เป็นรถตู้
ก็มีผู้โดยสารสองคนก็คือป้าติ๋มเป็นคนขับ
กับพี่เรซึ่งเป็นพี่เลี้ยงอ่า
ติ๋มซึ่งเป็นคนขับเนี่ยก็พยายามที่จะลักษณะคือ
เหมือนโทรแจ้งตำรวจทีนี้เศรษฐวุฒิ
คนก่อเหตุนะคะเหมือนกับว่าเห็นแสงไฟในรถ
ว่าจะโทรแจ้งตำรวจหรือเปล่า
ก็เลยกระโดดไปอยู่ที่เบาะหลัง

ไปเอาขวดน้ำมันซึ่งลักษณะเป็นเหมือนขวดระเบิด
มาปลาใส่รถปลาใส่รถปรากฏว่าขวดระเบิดมันไม่ทำงาน
เศรษฐวุฒิกลับไปใหม่ไปเอาลูกที่สองขวดที่สองมาค่ะ

แล้วก็หนีไปหน้าปากซอย
เศรษฐวุฒิค่ะไม่พอใจวิ่งตามไปนะคะแต่ว่าเคราะห์ดีมาก
คือป้าติ๋มกับพี่เรซึ่งเป็นพี่เลี้ยงของลูกสาวของคุณแจ๊ดเนี่ย
สามารถหนีได้ทันนะคะอ่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คุณแจ๊ดบอกว่าตอนนี้กังวลใจเรื่องของความปลอดภัยของคนในครอบครัว
เพราะว่าทางบ้านเองก็มักจะมีปากเสียงมีปัญหากับบ้านของผู้ก่อเหตุอยู่บ่อยครั้ง
ส่วนเรื่องทะเลาวิวาสนั้นก็แม่ยายของคุณแจ๊ดเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ก็เช่นเรื่องของสุนัขเห่าเสียงดังสุนัขเห่าเสียงดังก็เป็นความผิดที่บ้านของแม่ยายคุณแจ๊ด
เป็นต้นเรื่องของปล่อยน้ำไหลผ่านบ้านคู่กรณีก็โดนต่อว่าเป็นต้น
ก่อนหน้านี้คุณแจ๊ดบอกว่าเคยมีการเลี้ยงสังสรรค์กันที่บ้านของแม่ยาย
แล้วก็อาจจะมีเรื่องของส่งเสียงดังไปบ้าง
ปรากฏว่าคู่กรณีอะค่ะ บ้านของนายเศรษฐพงศ์อะค่ะ ยิงปืนขึ้นฟ้าข่มขู่ก็มีมาแล้วอะ
ฟังเสียงคุณแจ๊ดเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ คือมันมันโหดร้ายอะความรู้สึกผมมันโหดร้ายอะมันไม่ใช่แค่ ทุบตีอะไรอย่างเงี้ยมันคือมันถึงขนาด
พวกไทยประดิษฐ์แป้งแป้งแป้งแป้งอยู่หน้าบ้านผมก็เห็น ผมเห็นหมดอะ
บางทีขับรถมาเร็วตะโกนเสียงดังทะเลาะกันในบ้านตะโกนมาด่าข้ามบ้านบ้างแบบ
แบบนั้นหัวเราะเขี้ยอะไรอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่ได้ไปหัวเราะอะไรเขาเลยครับ
บางทีก็ทะเลาะกันที่บ้านบ่อยฮะ
ทีนี้ภรรยาของคุณแจ๊ดเมื่อวานนี้

ตกใจมากกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เพราะดีมากว่าลูกสาวสองคน

ไม่ได้กลับไปที่บ้านกับรถตู้หุ่นใดนี้ด้วย
คุณแจงบอกว่าเคราะห์ดีมากที่ตัดสินใจให้ลูกสาวทั้งสองคนนอนที่คอนโด
เพราะฉะนั้นคนที่ไปกับรถโดยสารก็คือรถตู้รถตู้หุ่นใด
โดยสารไปกันสองคนก็คือป้าติ๋มกับพี่เรซึ่งเป็นพี่เลี้ยง
คุณคิดดูนะคุณแจงบอกว่ามิฉะนั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
กับลูกสาวของเธอทั้งสองคนฟังเสียงคุณแจงกันหน่อยค่ะ ลูกอะจะต้องกลับรถคันนั้นทุกครั้งรถคันนั้นคือลูกรถลูกแต่ทีเนี้ย
ก็เลยบอกลูกว่าลูกเดี๋ยววันนี้นอนคอนโดนะถ้าเกิดเหตุการณ์เนี้ยลูกฉันอยู่ในเหตุการณ์นั้นอะ อะไรจะเกิดขึ้นอะไม่ไม่ควร รุนแรงอะไรขนาดนั้น คือมีอะไรคุยกันก่อนคุยคุยกันให้จบแล้วมันง่ายตัวเองไม่เจ็บตัว ไม่เสียทรัพย์ไม่เสียชีวิต ถ้ามีสตินะ ลูกอะจะต้อง อืม เนี่ยค่ะ
เป็นสิ่งที่คุณแจงภรรยาคุณแจ๊สนะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราไปปักหลักรออยู่หน้าบ้านเลย
บ้านของนายเศรษฐวุฒิผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
ก็ตอนแรกไปก็ยังไม่เจอใครคุณผู้ชม
แต่ตอนที่ทีมข่าวของเรานั่งรอมีรถคันนี้ค่ะ ขับเข้ามา นี่ไงฮะ
แล้วพอรถกระจกดูเนี่ยปรากฏว่าเป็นแม่แล้วก็เป็นเมียของนายเศรษฐวุฒิ
อยู่ในรถนะคะมีลูกอยู่ด้วยค่ะลูกสี่เดือนอยู่ในรถด้วย
นักข่าวของเราเนี่ยพยายามที่จะคุยกับคุณแม่ของนายเศรษฐวุฒิ
คุณแม่ก็ลดกระจกนะก็เอาไมค์จ่อเลยค่ะแม่ก็ยอมรับอะ
บอกว่าลูกชายเป็นคนก่อเหตุจริงแต่แม่บอกแบบนี้
บอกว่าเป็นการป้องกันตัวเพราะว่าผู้ตายเนี่ยคือนายพรชัยเนี่ย
เข้ามาทำร้ายลูกของแม่ถึงในบ้านก่อนเลยนะ
แล้วแม่ก็บอกว่ามาเที่ยงคืนตีหนึ่งมันยามวิการไหมล่ะ
เข้ามาถึงในบ้าน แม่เนี่ยเดินเข้ามาในบ้านเลยแล้วชี้ให้นักข่าวดูตรงเนี้ยตรงเนี้ย ค่ะ
ซึ่งแม่บอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินว่าลูกของเธอเป็นคนผิด
อย่าเชื่อฝั่งแจ๊สแค่ฝ่ายเดียวอยากให้ทุกคนรอความจริงจากลูกชายของแม่
เพราะว่าเมื่อวานแม่บอกกับผู้สื่อข่าวว่าแม่จะพยายามติดต่อลูกชาย
ให้ไปมอบตัวให้เร็วที่สุด คือตอนนั้นเนี่ยลูกชายยังไม่ได้ติดต่อแม่มา
ยังไม่เดินทางมอบตัวกับตำรวจเพิ่งเดินทางมอบตัวกับตำรวจเที่ยงคืนที่ผ่านมานี้เอง ใช่ครับ
ทีนี้นักข่าวก็ถามแม่แล้วที่บอกว่ามีเรื่องขัดแย้งกันมาตลอดล่ะ
แม่ก็บอกว่าโอ๊ยมันเป็นเรื่องแบบเล็กน้อยตั้งแต่ในอดีต
อยากให้คุณผู้ชมฟังเสียงแม่ของนายเศรษฐวุฒิผู้ก่อเหตุหน่อยค่ะ
ถ้าแจ๊ดพูดคำนี้หน้าบ้านป้าตั้งแต่เสาเขียวเนี่ยยันยันที่รถแจ๊ดจอด
ถูกต้องไหมนี่หน้าบ้านป้า แล้วหน้าบ้านเมียแจ๊ดเนี่ยมีแค่รถคันนี้จอดได้แค่เนี้ย
ถามว่า ถ้าป้ามีเรื่องกระทบกระทั่งใครผิดคุณอย่าเอาเรื่องตรงนี้มารวมกับเรื่องเมื่อคืน ถูกต้องไหมคะ
โอ้โหตั้งแต่สมัยมันยังไม่ได้เมียคนนี้เนี่ย
ถ้าอยู่อยู่เนี่ยมึงไม่มาตีกันในบ้านกูเนี่ย

คุณแม่ก็อารมณ์ขึ้นแบบต้องขออภัยนะก็จะมีมึงกูแหละนะด้วยความที่อารมณ์โมโหอะนะ คือใช่แต่ที่แม่มึงกูไม่ได้หมายความมึงกูกับนักข่าวนะคะคือแม่ เหมือนกับ ฝากถึง เออ พูดถึงคุณแจ๊ดอ่า ฝากไปถึงฝั่งคุณ แจ๊ด นี่ นี่นี่เป็นจังหวะที่ชี้ให้ดูนะคะว่าจุดเกิดเหตุอยู่ตรงไหนอย่าง
ไรคือคุณแม่เนี่ยก็พยายามที่จะบอกว่าพรชัยผู้ตายเนี่ยบุกรุกเข้ามาเลยรั้วบ้านเข้ามาบริเวณพื้นที่ที่คุณแม่ยืนอยู่
เกิดเหตุคุณแม่ก็พยายามถามต่อว่าเนี่ยเนี่ยมาทำกันตรงเนี้ยมันกลายเป็นว่าบุกรุกไหม อ่าแล้วก็เล่าเท้าความไปถึงเนี่ย
ดูสิเนี่ยรถบ้านของแม่ยายแจ๊คเนี่ยจอดเต็มไปหมดฉันจะเข้า
ถ้าจะเอาเรื่องแบบนั้นมันก็มีอะไรแบบนี้แต่ เขาบอกว่าเขาไม่ไม่อยากเอาสองเรื่องมารวมกัน อันนี้ คือเรื่องของเหตุการณ์ชนแล้วหนีแล้วก็ทำร้ายร่างกายกัน นะครับ ค่ะ อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ ทีนี้พอมันมีการหนีเมื่อคืนนายเศรษฐวุฒิ หนีก็มีข่าวนะ บอกว่านายเศรษฐวุฒิเนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ที่ห้างแห่งหนึ่ง อืม

เที่ยงคืนกว่าๆเนี่ยแม่แล้วก็ภรรยาของนายเศรษฐวุฒิเนี่ยก็พามามอบตัว แต่ทีนี้ค่ะมันมีสื่อสื่อก็ไปรอทำข่าวนะ แล้วมันมีช่วงที่แม่น่ะได้พูดถึงเรื่องนี้ เมื่อช่วงคืนเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ แม่บอกว่าที่สื่อมวลชนนำเสนอเนี่ยว่าคนในบ้านเนี่ยเคลื่อนย้ายศพของพอืม รชัยผู้ตาย เอาไปไว้หน้าบ้าน

มีเมีย มีลูก ที่ต้องส่งเสีย ก็ถือว่าเป็นเสาหลักแหละ ถ้าเกิดว่าเกิดเรื่องแบบนี้กับที่บ้านคุณคุณจะทำยังไงแต่ลักษณะชุดคำพูดเนี่ยค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ นะ อ่า มี ลูกนะฮะอืม ค่ะ ก็ คือมึงกูนั่นแหละใช่ครับใช่ครับ อะคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามรอตำรวจสรุปจากการสอบปากคำของเศรษฐวุฒิแล้ว ก็เรื่องของคดีความต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ค่ะ